ชนในหมู่บ้าน และอีกหนึ่ง

ออกไปเที่ยวกันค่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านโอท็อปเพื่อ

ลำไหนคะผู้ใหญ่ ลำนี้

พูดถึงเกาะทะลุ

ไปมาได้นั่นเอง

ของเรา

โห

นี่ต้องมีอายุแบบมากเป็นพันๆปีเลยใช่ไหมคะเนี่ย ใช่ครับ

ยังมีอีกเหรอคะ ใช่ครับต้องเดินขึ้นไปประมาณ
เมตรนะครับไปชมถ้ำเพชรปะการังด้านบนครับ

ก็คือต้องเดินขึ้นเข้าไปข้างในนั้นใช่ไหมคะ

จากจุดจอดเรือยังมีทางเดินไม้ค่อยไต่ระดับขึ้นไปบนเกาะ

แต่ระยะทางสั้นประมาณ ห้าสิบ เมตรเท่านั้น
เรียกว่าแค่เหงื่อซึมๆค่ะ

ค่ะผู้ใหญ่ครับผม เหนื่อยใช่เล่นนะคุณผู้ชม ต่อแล้วค่ะ ผู้ใหญ่ โอ เคครับ
เชิญเลยครับ ถึงแล้ว ครับผู้ใหญ่นำเด็ก ตาม
ปากถ้ำครับ ใช่ครับเป็นถ้ำเพชร ปะการังนะครับ อ๋ออันนี้คือปากถ้ำนะคะ อ๋อ
นี่อ๋อ นี่ คือถ้ำเพชร ปะการัง นะครับใช่
โอ้โห ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะถ้ำเพชรปะการังถ้ำที่มีขนาดกว้างใหญ่
และเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยหน้าตาแปลก
หินบางก้อนก็ใหญ่มากๆ อย่างเสาค้ำเพดานถ้ำแท่งนี้ค่ะ
และที่สำคัญยังมีปะการังภายในถ้ำแห่งนี้ด้วย ฝั่งนี้เลยครับไปดูปะการังก่อน
ต้องเดินเลาะตรง นี้ไป ไปดูแนวปะการังก่อนครับ เอ๊ะ
ปะการังต้องอยู่ในน้ำสิจะมาขึ้นในถ้ำได้ยังไง
ตามผู้ใหญ่สุรัตน์ไปกันค่ะ อ๋อ คล้ายๆเนี่ยครับเนี่ย
นี่ก็คือหินงอกนะคะที่เป็นรูปปะการังแบบนี้นะคะ
ลักษณะคล้ายๆปะการังหัวกะโหลกอะครับ เพราะว่าถ้ำนี้ชื่อว่าถ้ำเพชรปะการัง
ก็ต้องมีปะการังค่ะ นี่
สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่มาเที่ยวที่ถ้ำเพชรปะการังที่นี่นะคะ
ปีโป้อยากจะแนะนำว่าพยายามอย่าไปแตะต้องแนวปะการังที่มันเกิดขึ้น
จากหินงอกหินย้อย เราต้องอนุรักษ์ไว้นะคะ ดูแต่ตามืออย่าต้องนะคะ
ได้ทราบที่มาที่ไปของชื่อถ้ำแห่งนี้แล้ว ก็ไปชมความงามกันต่อกับจุดชมวิวของเกาะทะลุในค่ะ
หลังจากเรา ขึ้นมาเหนื่อยใช่ไหมเรามาพักผ่อนจุดนี้ก่อน ชมใช่ครับ ค่ะอ๋อเป็นจุดพักผ่อนชมวิวนั่งชมวิวก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โอเคครับ โอเคค่ะ ไปเลยค่ะผู้ใหญ่ อยากเห็นแล้ว
มานั่ง จุดด้านล่างนะครับ ลมโศกเข้ามา ก็เย็น สบายครับช่วงนี้ ครับ ระวังหัวนิดอ๋ อ โอ้มันเหมือน เป็นช่องที่ลมเข้ามาพอดีเล

ครับ โอ้ สวยมากเลยผู้ใหญ่ ครับผมครับนี่ก็คือจุดชมวิวชั้นที่หนึ่งนะครับ ใช่ครับ นี่คือชั้นที่หนึ่ง
ที่หนึ่งก็สวยมากแล้วนะคะ เนี่ยใช่ครับดูทิวเขา
นะครับ แล้วก็มีมองไปไกลลิบตานั้นเป็นเกาะยาวนะครับ ที่เห็น ตรงนู้นน่ะเหรอคะ
ใช่ครับเกาะยาวน้อย อืม สวยมากเลยอะแล้วอันนี้อันนี้คืออะไรคะนี่คือ
เกาะยาง เกาะ ยางครับ ใช่ ถ้ามอง เกาะยาง นะคะ ตรงกลางนะคะ ที่ เป็นยาวๆจะเป็น เกาะยาง
ใกล้ๆนี้ก็เป็นเขาใหญ่ เขาใหญ่เลย ตรงนี้เป็นเขาใหญ่ นี่
พี่ผู้ใหญ่คะทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าถ้ำเพชรปะการังคะ
ครับจริงๆถ้ำเพชรปะการังก็ที่มาของถ้ำก็คือหินที่มีแสงสะท้อนออกมาจากผนังถ้ำครับ
ตรงนี้เลยครับ ตรง นี้เลยครับ ใช่ครับ ฮะ ตรงนี้เลยเหรอ อ่า
มีความระยิบระยับออกมาเหมือนกับเพชรใช่ไหมคะ ใช่
จริงแล้วมันก็คือการกำเนิดของหินงอกหินย้อย
คุณพี่ผู้ใหญ่คะอยากรู้ว่าถ้ำเพชรปะการังที่เนี่ยใครเป็นคนบุกเบิกใครเป็นคนเจอคะ
จริงแล้วถ้ำเพชรปะการังนี้คือคนในชุมชนรู้กันมาตั้งนานนะครับ
เราเริ่มทำท่องเที่ยวเราก็รู้แล้วว่าแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่จะ นำเสนอแก่นักท่องเที่ยวมันมีอยู่กี่กี่พื้นที่ในอ่าวพังงาของเราค่ะ
ชุมชนเรามาสำรวจพื้นที่แห่งนี้เลย

ระหว่างทางที่เราเดินกันขึ้นมาก็เป็นคนในชุมชนช่วยกันทำ
ครับผมเพราะเราเรามารวมตัวแล้วก็บุกเบิกเส้นทางกันเอง
จากจุดชมวิวแรกยังมีอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยงามยิ่งกว่า แต่ก็ต้องแลกกับการผจญภัยเล็กน้อย
ด้วยการไต่ผนังถ้ำขึ้นไปด้วยเชือกเส้นเดียวแบบนี้
ถ้ากายพร้อม ใจพร้อม ตั้งสติดีๆ กำเชือกแน่นๆ แล้วไปด้วยกันค่ะ
โอ้

โอ้ นี่คือจุดชมวิวที่สองค่ะคุณผู้ชม โห โห วิวสวยมากสูงมาก

นี่แหละค่ะ ความสวยงามอลังการของจุดชมวิวแห่งที่สองของเกาะทะลุใน
ด้วยความสูงนับ สิบ เมตร ที่เราไต่ผนังถ้ำขึ้นมา กับภาพตรงหน้าที่เห็นน้ำทะเลและเกาะแก่งที่ตั้งเผชิญหน้า
สวยจนต้องร้องโอ้โหกันเลยล่ะค่ะ
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้บนจุดชมวิวแห่งนี้นั่นก็คือ การแหงนหน้าขึ้นไปมองบนผนังถ้ำ
กับร่องรอยประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวเมื่อ สี่ถึงห้าพัน ปีก่อน
ที่เกาะแห่งนี้เป็นจุดแวะพักของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์
กับภาพเขียนสีบนหน้าผาหินแห่งนี้ค่ะ
ดูแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าสูงขนาดนี้เขาขึ้นไปวาดรูปกันได้อย่างไร
เพียงช่วงเวลาสั้นที่ปีโป้ได้มาเยือนหมู่บ้านสามช่องเหนือแห่งนี้
แต่บอกเลยค่ะว่าเต็มไปด้วยความประทับใจ
ทั้งรอยยิ้มของชาวบ้านและความงดงามของธรรมชาติ
ไม่น่าเชื่อว่าหมู่บ้านเล็กๆ ที่ห่างไกลจากจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวแห่งนี้
จะเต็มไปด้วยเรื่องราวและความประทับใจมากมาย
จนอดไม่ได้ที่จะต้องชวนทุกคนค่ะ
ถ้ามีโอกาสและอยากได้ความทรงจำดีๆ ไม่รู้ลืม
มาเที่ยวที่บ้านสามช่องเหนือกันนะคะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายน่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
อบบอยด์ไทยเซ็น
โปรดติดตามตอนต่อไป